เราโดนประจานไปที่เรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยคือมันเวอร์ไวน์
หน้าต่างมีหูประตูมีหลายช่องเลยทีเดียวนะคะ
ยิ่งมันใช้อินเตอร์เน็ตมันไปทั่วโลกค่ะ
มีนักท่องเที่ยวเป็นชาวมาเลเซียเชื้อสายจีนนะคะ
เข้ามาเที่ยวที่เอราวันพระพรมมาไหว้พระพรม
เขาไปซื้อพวงมาลัยสองชุดนกสี่ตัวไปปล่อย

ค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณสี่แยกพระพรมนะคะ
คือเมื่อวานเนี่ยหลังจากที่เกิดเหตุตำรวจเขาลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะ
และสามารถไปจับกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าที่ไปก่อเหตุ
คือไปขายโก่งราคานักท่องเที่ยวอะค่ะ
จับกลุ่มได้แล้วนะคะตำรวจบอกว่ายังไม่จบวันนี้ลงอีกค่ะ
ลงไปตรวจสอบเอาให้มั่นเอาให้คือต้องหมดนะคะ
เพราะว่าเรื่องนี้มันเสียเสียกิติภูมินะคุณ
ค่ะพระพรมเอราวันเป็นสถานที่ที่ชาวฮ่องกง
ชาวจีนชาวมาเลเซียชาวสิงคโปร์
เวลาเขามาเที่ยวกรุงเทพเขาบอกเขาต้องแวะไปไห้
ใช่เขานับถือกันมาก
แล้วมันเนี่ยคนที่มาโพสต์เนี่ยเป็นชาวมาเลเซียนะ

เอาล่ะดิฉันแปลไม่ออกหรอกแต่ว่าโดยรวมสรุปแล้ว
ที่เขาแปลมาให้เนี่ยนะคะเขาโพสต์ภาพแล้วก็
โพสต์ข้อความเป็นภาษาจีนกลางเล่าแบบนี้บอกว่า
ไหว้สารพระพรมสี่แยกราชประสงค์
ถูกแม่ค้าชวนซื้อทูบเทียนและดอกไม้

เมื่อถามราคาแม่ค้าบอกว่าราคาชุดละเก้าร้อยบาท
เธอมากับเพื่อนสองคนสองคนก็สองชุด
ละเก้าร้อยก็รวมเงิน๑๘๐๐บาท
หลังจากไหว้บูชาเสร็จสิ้นปุ๊บ

แม่ค้าเอาอีกค่ะส่งกรงนกให้
พอเธอถามราคาแม่ค้าคือก็ไม่ตอบ

ทั้งสองคนก็เข้าใจไปว่า
เอ๊ะหรือว่ากรงนกที่แม่ค้ายื่นให้เนี่ย
มันไปรวมกับเงิน๑๘๐๐บาท
ที่จ่ายไปแล้วก่อนหน้านี้หรือเปล่า
แต่พอไปปล่อยกลงนกเสร็จ

พอไปปล่อยกลงนกเสร็จปุ๊บ

เพราะฉะนั้นสองคนรวมไปปล่อยนกสี่ตัว

เรียกเงินบอกว่าราคากรงละ หนึ่งพันสองร้อย บาท
สี่กลงก็เท่ากับ สี่พันแปดร้อย บาท
รวมของเดิมอีก หนึ่งพันแปดร้อย บาท

ตัวเลขไม่ยากเลย หนึ่งพันแปดร้อย บาท
วก สี่พันแปดร้อย บาทเท่าไหร่ฮะ
แล้วไปกันสองคนก็ตกคนละ สามพันสามร้อย บาท
โอ้โหรวมเบ็ดเสร็จครึ่งเกินครึ่งหมื่นค่ะ
ทีนี้เธอบอกว่าเธอไม่ยอมนะคะ
เหตุการณ์นี้ฉันจะไม่เก็บไว้คนเดียวแน่นอน
ก็เลยถ่ายรูปภาพแม่ค้าที่โกงเนี่ย
และสุดท้ายเรื่องนี้มันก็ไปทั่วโลกคุณผู้ชม
หลังจากที่เหตุการณ์นี้เผยแพร่ออกไปนะคะ
คนก็มาแชร์แล้วก็มาชมกันเยอะนะคะ
ไม่ใช่ชื่นชมนะคะคือมาติดตาม
บอกว่าอยากให้เร่งรัดจัดการกับแม่ค้า

เนื่องจากว่าทำให้ภาพลักษณ์ของไทย

ของเราตกปีละสองล้านล้านบาท
เป็นรายได้ที่แทบจะไม่ต้องลงทุนอะไรเลย
เพียงแค่คุณมีพฤติกรรมที่น่ารัก
ไม่เอาเปรียบคนที่เข้ามาท่องเที่ยวแบบนี้

แต่คุณมาทำแบบนี้มันเสียภาพลักษณ์มากเลยนะคะ
ล่าสุดวันนี้ตำรวจลงพื้นที่ไปตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะคะ

ตำรวจท่องเที่ยวร่วมกับตำรวจสนลุมพินี

มีใครบ้างคุณผู้ชมมาดูกันหน่อยนะคะ
คนแรกคือนางสาวแก้วรัฐดานนท์อายุสามสิบเอ็ดปี
คนที่สองคือนายเป้งรัฐดานนท์อายุยี่สิบสี่ปี
คนที่สามนางสาวแหม่มสินสุนทรทรัพย์อายุสามสิบสามปี

ตั้งวางจำหน่ายสินค้าในที่สาธารณะ
และความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมืองปีพุทธศักราช สอง
มาตราสิบเก้าอันนี้แน่คุณผู้ชมมีโทษปรับไม่เกิน สองพัน บาท
บางคนบอกว่าแหม่สองพันบาทมันน้อยไปหรือเปล่า
กับการทำภาพลักษณ์ท่องเที่ยวของประเทศไทยเสียแบบนี้
ยังไม่หมดนะคุณผู้ชมดาบแรกลงไปแล้วมีก๊กสองค่ะ
มีดาบสองนะคะตำรวจยังแจ้งความดำเนินคดีข้อหาคือ
ค้าและมีครอบครองซึ่งเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
เนื่องจากว่านกกระติ๊ดที่พ่อค้าแม่ค้าหัวใส
เอาไปให้นักท่องเที่ยวปล่อยสี่ตัวนะคะ
เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองจำพวกนกลำดับที่หกสิบสองค่ะ
อันนี้คือโทษจำคุกไม่เกินสี่ปีปรับไม่เกินสี่หมื่นบาท
แล้วก็ตำรวจเขาก็ไปยึดของกลางได้นะคะ
เป็นนกกระติ๊ดอีกจำนวนสามสิบหกตัวด้วยค่ะ
ใครที่ไปไหว้พระพรมนะคะเข้าไปข้างในอีกสักนิดนึงนะคะ
จะเป็นบริเวณขายดอกไม้ของมูลนิธิเท้ามหาพรม
เริ่มต้นที่ยี่สิบห้าบาทเท่านั้นเอง
ถ้าให้ข้อมูลนักท่องเที่ยวต่างชาติได้ก็ให้ข้อมูลแบบนี้
คือปรากฏว่าตำรวจลงพื้นที่ไปตรวจสอบแล้ว
คนที่โดนจับค่ะเป็นคนนอกมาขายมาโกงราคา
แต่ถ้าเกิดว่าเราไปข้างในไปซื้อข้างในไม่มีแบบนี้แน่นอน